คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเหตุที่เกิดขึ้น

กรณีของฝ่ายชายอายุ สิบแปด มาง้อขอคืนดีน้องเอิญอายุ สิบเจ็ด

ก็มีการควักปืนออกมาเจาะยิงกลางตลาดใหม่มีนบุรี
เสียชีวิตแล้วช่วงเช้าของเมื่อวานนะคะ
คือเมื่อวานขณะเกิดเหตุไม่ได้เสียชีวิต

ยังดิ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ทั้งคู่เลยนะคะอาการสาหัส
แล้วพอนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยท้ายที่สุดช่วงเช้า

เมื่อวานมีข่าวออกมาว่าฝ่ายหญิงตอนแรกปลอดภัย
ใช่ค่ะก็นี่แหละตำรวจก็เตรียมที่จะแจ้งสอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสี่มิถุนายน
น้องเอิญอายุสิบเจ็ดปีถูกฝ่ายชาย
อายุสิบแปดปีใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิง
โดยนายบุญเจตแพร่เถื่อน
ซึ่งเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์

มาทำงานที่ร้านเสื้อผ้านี้นานกว่าครึ่งปีแล้ว
ช่วงเช้าก็มาเปิดร้านตามปกติค่ะ
หลังจากนั้นฝ่ายชายก็มาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ

ผ่านไปสักสิบนาทีผู้ชายหายออกไปค่ะ

ก็เอาปืนมายิงแฟนสาวที่กำลังจัดร้านอยู่
ยิงที่หัวเข่าหนึ่งนัดจนล้มไปกับพื้น
แล้วเนี่ยค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะบอกด้วยบอกว่า
พอน้องล้มไปกับพื้นแล้วยกมือไหว้ขอชีวิต
แต่ฝ่ายชายก็ยิงซ้ำบริเวณหน้าอกอีกสองนัด
แล้วก็นำปืนกระบอกเดียวกันน่ะยิงตัวเองตามนะคะ ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์เล่าค่ะ วันเกิดเหตุมันมันเป็นเป็นเรื่องประจำเราเราไม่ใส่ใจแล้วว่างั้นนะเรามองเห็นแต่ขาเนี่ยมองเห็นแต่ขาก็เดินไปเดินมาทะเลาะกันอยู่ตรงเนี้ยมาทุกเช้าแทบทุกเช้าเลยอะมามา
ขอมาง้อคืนดีนะมาทะเลาะกันบ้างมาล้างมาฉุดกันบ้างแต่ในวันวันวันที่เขาโดนยิงอะเราก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์
มันจะแรงขนาดนั้นนั่งกินข้าวอยู่ในร้านนี่เองใช่ไหมเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาสัก สิบนาทีผู้ชายก็หายเงียบไปประมาณสองสามอึดใจตอนนี้เราคิดเออเขากลับไปแล้วก็เหมือนทุกวันนั่นแหละ
พออีกแป๊บได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
แล้วน้องผู้หญิงเขาร้องโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้วแฟนแฟนก็โผล่หน้ามาทางนี้มาเรียกว่าพี่ล่า

แล้วก็น้องล้มลงไปแล้วก็ไหว้ขอชีวิต
อย่าทำหนูเลยเขาก็ยิงซ้ำอีกสองนัด
เอาหัวไปเทินตรงนี้แฟนเขา
แฟนเขามีสตินะเขาผลักหัวออก
ผู้ชายก็เกรงชักไม่รู้สึกตัวแล้วล่ะ
แล้วก็มีฉี่แตกฉี่ไหลนองเลย
นี่ค่ะคือถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้เคียงก็พูดเหมือนกันนะคะ
บอกว่าทั้งสองคนนี้คบกันมาสักปีกว่าแล้ว
ช่วงสองอาทิตย์ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายหญิงตีตัวออกห่างค่ะ
สาเหตุก็คือถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายบ่อย
แล้วคุณผู้ชมช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฝ่ายหญิงเนี่ยถูกฟันด้วยมีด
เธอเองก็ทนไม่ไหวอะค่ะก็เลยไปนอนห้องเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิงนะ
แต่ตรงจุดนี้เองฝ่ายชายเข้าใจว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนอกใจก็เลยมาก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
ขอให้มึงรักกันนานนะคำนี้ได้ยินบ่อย
ภายในครึ่งเดือนที่เขาเลิกกันเขาไปนอนกับ ลูกน้องของลูกสาวของน้องสาวสองคนผู้หญิงด้วยกัน
เขาหนีไปนอนอยู่ตรงนี้ใกล้นี้เองแต่แฟนเขาเข้าใจว่าไปนอนกับผู้ชายกิ๊กใหม่เขา

บอกว่าโดนฟันโดนอะไรพี่ได้เห็นแผล เห็นครับ

เขาให้ดูเหรอ ให้ดูครับ แต่
แต่แผลแรกน่าจะเป็นการโกหกว่าโดนบันเก็ตบาดเพราะมันเป็นแผลตรงตรงมากเลยรอยเฉือนแท้ๆเลย
แต่แผลสองฟันตรงนี้ตรงนี้เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วลุงเขาบอกเขาบอกนะลุงหนูไม่ไหวหนูไม่เอาแล้ว

ผู้ชายเคยเห็นเคยคุยแต่คุยเขาเขาจะไม่มองหน้าเรา
ลักษณะที่ว่าคนคนนี้ไม่น่าครบที่มองด้วยตัวเองเมื่อปีที่แล้วเจอครั้งแรก
ไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกันนะครับ
พรุ่งนี้ก็สามวันสองวันออกไม่ทำงาน
แล้วก็กินน้ำกระท่อมอะไรกระท่อมต้มเป็นประจำ
ใช่นั่นแหละเขามาบอกเขาเล่าให้ฟัง
นอกจากคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะทีมข่าวก็ไปถาม
คนที่เป็นเพื่อนร่วมงานของน้องเอิญเนี่ยค่ะใส่เสื้อสีส้มนี่คือ
นายสังเวียนบุญด้วงนะคะ ก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะน้องเอิญยังแยกเงินเอาไว้เป็นสัด
เป็นส่วนอยู่เลยเพราะว่าน้องเนี่ยเตรียมจะส่งเงินให้กับที่บ้าน
แล้วก่อนหน้านี้ น้องเอิญไม่เคยทำแบบนี้เลยนะคะครับ
ซึ่งหลังจากที่น้องเอิญเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ญาติก็จะไปรับศพเพื่อบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุทัยธานีในวันนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมฝ่ายชายหลังจากยิงน้องเอิญเสร็จแล้ว
ก็ก่อเหตุยิงตัวเองใช่ไหมแล้วก็มีกระแสข่าวว่า
ก่อนหน้านี้ว่าฝ่ายชายเนี่ยเสียชีวิตแล้ว เราก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะคะ
ล่าสุดพันตำรวจโทถาวร สายมณี รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมินบุรี
ที่เป็นเจ้าของคดีเนี่ย บอกกับทีมข่าวค่ะ
แล้วก็ยืนยันกับทีมข่าวด้วยบอกว่าฝ่ายชายยังไม่เสียชีวิต
ตอนนี้ฝ่ายชายพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังไม่สามารถสื่อสารได้
ซึ่งตอนนี้ค่ะพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า
แล้วเดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปที่โรงพยาบาล
จะไปดูอาการอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าฝ่ายชายสามารถพูดคุยได้เนี่ย
จะสอบปากคำแล้วก็เตรียมแจ้งสามข้อหานะคะ
หนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและ
คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ข้อหาฆ่าผู้อื่นต้องไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่ามีการเตรียมการในเรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ามีการเตรียมการมาเนี่ยก็อาจจะแจ้งเพิ่มได้ในภายหลังนะคะ
ตกลงกรณีนี้ตัวผู้ชายยังรับการรักษาตัวอยู่